วันนี้ก็มา มาทำการตรวจนะคะ เนื่องจากว่ามีข้อสงสัยนะคะ
ในสังคมเกี่ยวกับเรื่องฟันของน้องแตงโมนะคะ ก็ที่ตรวจก็
ก็พบตามที่คุณหญิงนะคะ รายงานก็คือว่าเราไม่พบฟันที่แตกหักใดๆนะคะ
หรือฟันที่หลุดร่วงออกไปนะคะ มีแต่ฟันที่อาจจะหายไป
ก่อนการเสียชีวิตนะคะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนการเสียชีวิต
หมายถึงว่าอาจจะมีจากการจัดฟันทันตกรรมจัดฟัน
ซึ่งเราต้องนำข้อมูลก่อนการรักษาทางทันตกรรมนะคะ
ก่อนการเสียชีวิตเนี่ยมาเปรียบเทียบนะคะเพื่อให้ได้ข้อมูลที่ชัดเจน

คุณหมอครับขออนุญาตนะส่วนที่คุณหมอระบุว่ามันมีหลุดร่วงหายไปจากการจัดฟันมันถึงขนาดโผล่เว้าอะไรเลย ไม่มีช่อง
ก็คือไม่ได้มีส่วนของอวัยวะที่เป็นฟันแต่เป็นส่วนของที่ดัดฟันหายใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ก็คือเอ่อคือฟันนะคะ ถ้าเรานับจำนวนฟันนะคะ
ฟันก็คือจะไม่ได้ครบ สามสิบสองซี่ค่ะ แต่ ว่า ทั้งนี้ทั้ง นั้นไม่ได้มีช่อง คนอาจจะ เห็นไม่เต็ม ตา แต่ท่านก็ลุ้นมันจะจบอยู่

มัน ไปถูกถอดออกจาก ค่ะ ค่ะ ฟันเรียงตัวดีค่ะ จะถามที่คุณหมอพรทิพย์บอกว่ามีครอบฟันหลุดไปอะไรเงี้ยค่ะอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดของผู้ที่เห็นภาพณตอนนั้นไหมคะอยากให้คุณหมออธิบายนิดนึงค่ะ ไม่ ไม่นะคะ

มันมีบุคคลบางท่านออกมา
ชัดว่ามีช่องโหว่ตรงนั้นมันเป็นความ

นั่นแหละฮะ เมื่อกี้ฟันก็คือทางหมอฟันเขาก็ยืนยัน ว่าฟันยังเรียงครบอยู่เหมือนเดิมนะครับ เห็นว่าไม่
ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม